ไอ้เรื่องโชคดงโชคดีอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าบางทีอยากจะถูก
งั้นไปใช้ดวงดีกว่าไม่ต้องใช้หัวใจกับคุณ
ไปดูเรื่องของโชคลาภกันหน่อยคุณผู้ชม
ที่นี่ชาวบ้านเขาบอกไม่ไหวแล้วจะไม่ทนแล้ว
เพราะว่ามีจอมปลวกขึ้นมาและที่สำคัญมาให้โชคให้ลาบ
เขาก็เลยเชื่อว่าจอมปลวกนี้มีตากับยายอาศัยอยู่ในนั้นด้วย
จริงหรือเปล่ายังไงไปดูจนไม่ทนแล้วค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะนี่คือภาพของจอมปลวกคุณเห็นไหม
จอมปลวกจริงไม่ได้สีขาวนะแต่ที่สีขาวคือแป้ง
ปลวกใหญ่มากเลยโผล่ขึ้นมาบริเวณบ้านเลขที่
อยู่ที่ตำบลด่านอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์โอ้ใหญ่นะคุณนะใช่
เจ้าของบ้านก็คือคุณป้าชิดชมัยชูกล้าอายุสี่สิบสามปี
คือจอมปลวกพอมันขึ้นมาแบบนี้คุณชาวบ้านเขาก็แตกตื่นเนาะ
พอแตกตื่นเขาบอกต่อกันไปอ้าวก็พากันล่ะนำดอกไม้ถูกเทียนขันห้า
มากราบไหว้มาบูชาแล้วก็เอาแป้งมาด้วยมาโรยมาทากันที่จอมปลวกนี่แหละ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าจอมปลวกเนี่ยที่ขึ้นอยู่ตอนนี้มีปู่ตาสิงสถิตอยู่
แล้วก็เคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วด้วยนะ
คุณป้าชิดชมัยเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังเลยบอกว่านี่จอมปลวกนี้เป็นจอมปลวกปูตา
ขึ้นอยู่ในพื้นที่บ้านของแม่ของเขานี่แหละซึ่งขึ้นมาแบบนี้หลายปีแล้วอยู่มา
หลายปีแล้วเมื่อก่อนจอมปลวกเนี่ยขึ้นมาหลายจุดเลยนะหลายจุดในบริเวณตัวบ้าน
หลายจุดเลยคุณป้าเขาบอกว่าเขาเชื่อนะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์คุณป้าเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนมาส่งของที่บ้านใช่ไหมพนักงานส่งของอะนะ
ทำไมอะเขาเห็นคนเป็นเป็นรูปคล้ายคนเป็นรูปตากับยาย
ก็เลยสอบถามคุณป้าชิดชมัยหน่อยว่าเออบ้านที่จะไปส่งของตอนนี้นะครับ
คุณป้าแกก็แปลกใจที่บ้านไม่มีตามียายที่ไหนมาอยู่นะ
อืมถามทำไมแบบนี้พอคนส่งของมาถึงอืม
ปิดดูในแผนที่อีกครั้งปรากฏว่า ไม่พบสองตายายแล้วอะคุณ
อ้าว ก็ตกใจกันใหญ่เลยอุ้ยขนลุกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราเองยังขนลุกเองเลยคุณคะเรื่องดังกล่าวนี้ ย้ำนะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลยังไงฟังแล้วดูแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
เอาจริงนะการที่คนเข้ามาถูมาหาโชคมาขอโชคขอลาบแบบนี้
มันเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านที่เราเล่าต่อกันมาอยู่แล้ว
แน่นอนทุกคนในนี้ไม่ได้ถูกและสมหวังเหมือนกันทุกคน
มันก็มีบ้างบางคนที่อาจจะถูกสมหวังบางคนไม่ถูกไม่สมหวังมันก็มีเหมือนกัน
แต่ถ้าคุณอยากสมหวังอยากร่ำรวยอยากมีเงินมีทองอ้าวลุกขึ้นมาเงยหน้า
ทำมาหากินกันซะ อันนี้ถูกต้อง